เรื่องของลิงบ้างถึงแม้จะเป็นลิงแต่ว่าพลังของความเป็นแม่มันยิ่งใหญ่มาก
ลิงเขากลัวลูกลิงอดก็เลยต้องกระเตงลูกไปหาอาหาร
ชาวบ้านก็อดสงสารไม่ได้ครับ
ต้องเอาลูกลิงกระเตงมานั่งกินต้นวัชพืชอยู่ข้างถนน
มันสะท้อนอะไรได้บ้างคุณผู้ชมในป่าอาหารมันไม่พอแล้วใช่ไหม
มันไม่มีแล้วใช่ไหมลิงถึงต้องทำแบบนี้

สารคนก็เห็นแล้วก็มาถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วลูกลิงเหมือนเป็นลูกลิงฝาแฝดด้วยนะ

ออกมาหาอาหารตรงตลาดสดเทศบาลเมืองลบบุรีนี่แหละครับ
ในช่วงเย็นนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ลูกมันหรอก
เดินลัดล้อตามฟุตบาทข้ามกำแพงวังนารายมหาราช
เพื่อไปหาเศษอาหารกินชาวบ้านก็เวทนาหยิบยื่นอาหารให้มัน
มันก็โอ้กลายเป็นลิงเมืองไปแล้วนะครับนะ
คุณสุทิพย์ตันติวงนะฮะ
เจ้าของร้านชายโยวานิชตลาดเมืองที่ลบบุรีนะครับ
เขาบอกว่าไอ้เคสแฝดลิงเนี่ยค่อนข้างหายากนะ
ยิ่งแม่เขายิ่งวัยแบบนี้คลอดยากกว่าปกติอีก
ความเจ็บปวดเนื่องจากว่ามันก็ต้องเจ็บเป็นธรรมดา
ทำให้ลิงตัวอื่นเนี่ยเขาตกใจบางทีอะ
มันมีเหตุการณ์คือเป็นสัญชาติยานอะ ค่ะ ลิงตัวอื่นตก
ไปลุมไล่กัดแม่ลิงก็มีนะนะจนแม่ลิงแฝดสุดท้ายอะ
จำใจทิ้งลูกก็มีหนีออกไปก่อนเพราะกลัวโดนทำร้าย

โชคดีที่ลิงตัวใหญ่ตัวอื่นไม่ลากลูกลิงไปทำร้าย
มันเลยรอดมานะเช่นเดียวกันมันมีเคสก่อนอันนี้
มันตายไปเพราะถูกลิงตัวใหญ่ลากไป
ทำร้ายจนเจ็บจนตายไปเคสนี้รอด
แต่ว่ามันเป็นภาพที่มันสะท้อนอย่างหนึ่งคือ
อาหารมันไม่พอลิงที่ ลพบุรีมันเยอะ ค่ะ
ต้องไปหากินตามตลาดสดแล้วก็กระเตงไปแบบนี้
ข้างหน้าตัวหนึ่งข้างหลังตัวหนึ่งโอ้น่าสงสารนะครับ ค่ะ